เหมือนที่ระยองที่นี่เหมือนกันนะคะก็มีสถานการณ์ที่ทำเอาชาวบ้านฮือหา
เพราะว่าที่คลองประแสเนี่ยมีแมงกระพรุนถ้วยลอยตุ๊บปองตุ๊บปองมาเยอะมากเลย
ชาวบ้านยิ้มใหญ่เลยคุณผู้ชมรับทรัพย์ละงานนี้
ทำไมล่ะเก็บเอาไปขายได้ไงคุณผู้ชม เนี่ยตามพี่น้องกลุ่มนี้ไปเลยนะจ๊ะ
ทีมข่าวตลอดเนี่ยได้รับทราบว่าช่วงนี้นะแมงกะพรุนถ้วยลอยตุ๊บปองตุ๊บปองค่ะ
โครนเต็มคลองประแสบริเวณชุมชนแหลมยางเขตเทศบาลเมืองแกลง
ลอยอยู่เยอะอะค่ะคือมองด้วยตาเปล่าก็พอเห็นชัดเจนเลยนะคะ
ทีนี้ทีมงานไม่รอช้านะคะรีบไปดูให้เห็นเลย
แล้วก็เป็นแบบที่ชาวบ้านบอกจริงค่ะชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นนะก็คือคุณพี่อธิราจุนเจือ
บอกว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยนะนี่ที่เหล่าแมงกระพุนถ้วยจะลอยตามน้ำเข้ามาในคลองประแส
ในช่วงทะเลน้ำทะเลหนุนขึ้นมาแบบนี้เพราะปกติมันจะลอยมาไม่มากแล้วลอยมาไม่ลึกขนาดนี้
ชาวบ้านชาวช่องเห็นแล้วยิ้มเลยเตรียมสวิงเลยค่ะเอามากวาดกวาดกวาดเอามาช้อนใหญ่เลยค่ะ
เพราะอะไรคุณผู้ชมเอาไปขายได้ เอาไปขายได้ทำอาหารได้ทั้งกรอบทั้งอร่อยเลยล่ะ
ถามว่าเขาเอาทำแบบไหนแล้วมันทานได้เหรอเนี่ยบอกแมงกระพุนมันมีพิษไงถ้าโดนแล้วมันจะแสบร้อนไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ใช่
มันแล้วแต่ประเภทแล้วแต่ชนิดนะคะมันมีพิษจริงแต่ว่าชาวบ้านเขามาแปรรูปเป็น
วิธีการก็คือพอช้อนมันได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วจะเอามาดองกับเปลือกต้นอินซีหรือว่าเปลือกต้นสน
จากนั้นก็ค่อยนำมาแปรรูปส่วนใหญ่แล้วที่เราจะเห็นก็ส่วนใหญ่ก็พวกยำอาหารทะเลแบบนั้นถูกไหมคะ
และใครที่เอามาทำอาหารสดเนี่ยเขาก็ขายนะ
ขายในราคาสามสิบถึงห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดว่าดองแล้วเนี่ย
จะเพิ่มราคาขึ้นไปอีกประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ บาท ชาวบ้านเลยบอกโอ้โหช่วงนี้ยิ้มรับทรัพย์กันเลยมีรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วแต่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าคุณจะต้องปรุงให้สุกก่อนรับประยังไง
ไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหนชนิดใดอาหารทะเลอาหารน้ำจืด
อาหารจากไหนก็แล้วแต่ปรุงให้สุกให้ความร้อนเยอะ
ปลอดภัยแน่นอนอร่อยกรุบกรับกรุบกรับเลยทีเดียว